ก่อนหน้านี้กระทรวงพาณิชย์ได้ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการสำหรับการผลิตเสื้อผ้า สีดำนะคะ ครับ
ให้ความสะดวกกับประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดราคาหรือว่าแจกฟรี
จัดการแจกเสื้อสีดำ หนึ่งพัน ตัวด้วยกัน ซึ่งใช้เวลาแจกไปเพียง หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
โดยในวันนี้ที่สาขาพระรามสี่แจกจ่ายเสื้อยืดสีดำทั้งหมด หนึ่งพัน ตัวค่ะ
เพื่อร่วมแจกเสื้อยืดสีดำให้แก่ประชาชนในโครงการร่วมใจถวายอาลัยซึ่งกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
ให้ประชาชนได้มีไว้เพื่อสวมใส่ไว้ทุกข์
สิบ สาขาทั่วกรุงเทพแล้วก็ในสัปดาห์หน้าใช่ไหมคะจะจะแจกอีกถึง ร้อย สาขาค่ะ รวมทั้งหมดใน ห้าหมื่นห้าพัน ตัว
วันนี้ประชาชนก็ก็มารอกันตั้งแต่เช้าอะค่ะ
และรับเสื้อยืดสีดำได้ที่บริเวณลานหน้าห้างสรรพสินค้าตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
โดยประชาชนที่มารับเสื้อยืดสีดำในวันนี้นะคะต่างบอกว่ารู้สึกดีใจที่หน่วยงานเอกชนมาแจกเสื้อสีดำฟรีเพราะช่วงนี้เสื้อสีดำมีราคาค่อนข้างแพงค่ะ
เพราะว่าวันนั้นก่อนก่อนหน้านี้นะคะเราได้ไปเดินที่แพทินัมราคาค่อนข้างแพงอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย เราก็เลยเออตัดสินใจไม่ได้ซื้อนะเราก็หาเสื้อเก่าๆของเรามาใช้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอดีที่ทางโลตัสเนี่ยเออเขาก็มีแจกให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเออเราก็มาร่วม
สำหรับอีกหนึ่งร้อยสาขาในต่างจังหวัด
ทยอยขยายการแจกจ่ายไปในทุกภาค
โดยในวันศุกร์ที่สี่พฤศจิกายน

และในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
อีก หกสิบ สาขาที่เหลือค่ะ

ไม่ทันรับเสื้อยืดสีดำแจกฟรีในวันนี้นะคะ ยังสามารถไปขอรับเสื้อยืดสีดำได้ที่ห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสอีก เก้า สาขาในกรุงเทพมหานครค่ะ